จริงแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากเด็กสองกลุ่ม
เป็นกลุ่มเด็กมหาวงกับกลุ่มเด็กซอยโรงเหล็ก
เขามีเรื่องกัน มีปัญหาชกต่อยกันเอามีดไล่แทงกัน ใช่
แล้วมีคนโดนแทงก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนั้นที่เด็ก
ซึ่งเป็นเด็กกลุ่มมหาวงที่เสียชีวิตไม่พอใจ
หาว่าคุณหมอคนไหนบอกเพื่อนผมตาย
ใครไม่รักษาเพื่อนผมเหรอก็เข้าไปชกคุณหมอ
ชกบุรุษพยาบาลเหตุการณ์มันก็บานปลาย
ไปหาว่าคุณหมอรักษาช้าเพื่อนตาย
ยกไปยังโรงพยาบาลที่คู่อรินอนรักษาอยู่
ก็ไปตีกันต่อในห้องฉุกเฉินเนี่ยค่ะมาแล้วนะคะ
นี่หนึ่งในแก๊งมหาวง เขาตะโกนถาม
ใครบอกว่าเพื่อนผมตายหมอบอกหมอเอง
ไปต่อยหมอแล้วหมอเป็นผู้หญิงไปทำอย่างนี้ได้ยังไง

คือหมอกำลังช่วยเพื่อนคุณอยู่นะแต่คุณทำแบบนี้
เราไล่เลียงให้ดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบกันก่อนว่าเป็นอย่างไร
อันนี้คุณผู้ชมได้เห็นคลิปไปแล้วเนี่ยทุกคนก็เข้ามาห้าม
บรรดาญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยห้ามด้วย

ถูกต้องคือวิพารามชัยปราการนะฮะบันทึกภาพวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามา
ยกพวกกันมาไปทำร้ายคุณหมอหญิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉิน
ข้างในนี้มีคนโดนต่อยไปสองคนนะฮะขณะที่กำลังช่วยชีวิตในคิว
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตและอยู่ในกลุ่มเด็กมหาวง
ชื่อจริงรัชพงศ์วาสนาเขาถูกมีดแทงแล้วก็สาหัส
แต่คุณหมอไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ทำให้เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นะฮะหลังจากรู้ว่าเพื่อนเสียชีวิต วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปต่อครับ
ไปยังโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งครับ
แน่นอนนะฮะก็ไม่พอใจครับที่ทำให้เพื่อนเขาเสียชีวิตนะก็มีการชกต่อยกันนะ
เข้าใจว่าคุณหมอช่วยชีวิตเพื่อนเขาช้าทำให้เพื่อนเสียชีวิต
ไปทำร้ายพยาบาลไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ไปทำร้ายคุณหมอในห้องฉุกเฉิน
ทุกคนก็ต้องวิ่งหนีตายกันอย่างโอละหมาน
ตำรวจเข้ามาแล้วนะฮะวัยรุ่นเองก็เหมือนไม่เกรงกลัวนะ

ถูกต้องก็คือเมืองสมุทรปู่เจ้าที่ไปที่นี่เพราะเขารู้ว่าเพื่อนเขาตายแล้ว
ก็เลยจะไปเอาเรื่องกลุ่มนั้นที่เป็นคนแทงเพื่อนเขาตาย

อีกคู่กรณีก็คือโรงเหล็กเนี่ยนะคะ

ฟังเสียงจากคลิปเต็มๆหน่อยนะครับ ค่ะ

จากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากมือถือของคนที่เห็นเหตุการณ์นะ
ก็เป็นเหตุการณ์นี้คือเมืองสมุทรปู่เจ้า
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขากรูเข้าไปนะครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นจากกลุ่มเด็กมหาวงกรูเข้าไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งนี้
คู่อรินั้นพากันไปรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินนี้นะฮะ
เพราะว่าเขาไปดวนมีดกันกับในคิวที่เสียชีวิตก็มีการแทงกันเข้านะ
คนที่อยู่ที่นี่สองคนคือนายธนพลทองชัยยะ
หรือว่าในแจ๊คอันนี้อยู่กลุ่มเด็กซอยโรงเหล็กนะฮะ

คนนี้ก็มีแผลฉีกขาดที่บริเวณหน้าผากกับใบหน้าด้วย
ก็จะเห็นว่ามีการเอาเก้าอี้ไล่ฟาดกัน

ตอนนั้นมันก็มีคนป่วยคนอื่นอยู่

มีคุณหมอคุณพยาบาลเต็มไปหมดเลย

คือต้องผลาดจากการช่วยคนมาหาที่กำบังแทน
เอารถเข็นออกมา

เดี๋ยวคนป่วยจะเป็นอะไรไปนะครับทีนี้

เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาแค่จะไปเยี่ยมเพื่อน
ก็ไม่รอดถูกรุมทำร้ายด้วย

มีผู้ชายเสื้อสีฟ้าพากันจูงมือวิ่งหนีออกมาแอบอยู่หน้าลิฟต์
แต่มีเพื่อนวัยรุ่นในกลุ่มนั้น

ตบจนเขาเนี่ยลงไปกองกับพื้น

ชากผมด้วยกระทืบซ้ำด้วย

กระทืบนอนอยู่กับพื้นเหมือนกัน

เขามา เยี่ยม เพื่อนเขานะ ใช่ ฮะ นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอัดมากเนี่ยครับ

แล้วก็ไม่เกรงกลัวตำรวจไม่กลัวกฎหมายเลย

โอ้โหข้าวของในโรงพยาบาล

ตำรวจก็ต้องบันทึกทุกอย่างเป็นหลักฐาน

พยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุมี
เจ็บถูกทำร้ายร่างกายมารักษานะฮะตอนนั้นก็ยังไม่มีคู่กรณีเข้ามา
แต่เหตุการณ์ผ่านไปราวสองทุ่มคู่กรณีขับรถจักรยานยนต์มาราว
ยี่สิบคันไปจอดหน้าโรงพยาบาลแล้วก็บุกเข้าไปตามที่เราเห็นในคลิปนี้
เลยไปฟังเสียงคุณพยาบาลนะครับ
สองทุ่มกว่าๆค่ะ มีคู่กรณีตามมานั่งมอ
หลายชั้นนะคะเจ้าหน้าที่ด้านนอกก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาข้างในคือด้วยว่าจำนวนเขาค่อนข้างมากันเยอะตะลุมบอลกันเลย ก็คือตอนนั้น

ใช่ขึ้นไปแล้วแต่ทีเนี้ยก็คือเป็นเพื่อนใช่ค่ะก็คือ แน่นอนนะฮะภาพทุก
อย่างทั้งกล้องวงจรปิดทั้งคลิปมือถือมันเห็นใบหน้าและพฤติกรรมของคนร้าย
ตำรวจสพสำรงใต้แกะรอยจากคลิปต่างติดตามตัววัยรุ่นที่ยกพวกตีกันได้แล้ว
ทั้งที่โรงพยาบาลวิพารามชัยประการและโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าได้ประมาณสิบเอ็ดคน
ก็นำไปสอบปากคำที่โรงพักทั้งมีกลุ่มวัยรุ่นของเด็กมหาวงกับเด็กซอยโรงเหล็ก
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่ากลุ่มวัยรุ่นจากกลุ่มเด็กมหาวงบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายคุณหมอหญิง
แล้วเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
ก็เป็นคนที่สวมเสื้อสีเหลืองแหละคุณผู้ชมที่เห็นในคลิปนี้แหละนะฮะ
เดินปรีเข้าไปชกคุณหมอก่อนนะ
ชื่อว่านายพานุวัฒน์แย้มสุกอายุยี่สิบแปดปีคนนี้เป็นคนชกคุณหมอหญิงนะครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงไปช่วยคือในการแสงชัยอายุยี่สิบเอ็ดปี
เห็นมีคนช่วยคุณหมอก็เลยเข้าไปชกคนนี้สองคนนี้ไปชกหมอและเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉินที่แห่งแรกนะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนอีกหกคนที่บุกเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
คือนายวิโรจิตรักอายุ ยี่สิบสอง ปี นายประทีปสุขสะอาดอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นางสาวสุรางคณานบสกุลนาอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะนางสาวกอล์ฟนะนี่ยังไม่ทราบชื่อจริงนะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายธรรมรัฐสุวรรณสิทธิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็นางสาวบัญชลีหรือว่าไอซ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเด็กซอนโรงเหล็กที่ถูกวัยรุ่นเด็กมหาวงบุกไปทำร้ายในห้องฉุกเฉินที่นอนเจ็บอยู่เนี่ย
ทราบชื่อเล่นมาห้าคน มีเต๋ามีแจ็คมีเจ๋งมีต้นแล้วก็มีนางสาวไก่นะครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไล่เลียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ที่เกิดเหตุขึ้นมาจนเราทราบชื่อ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามือด้วยนะคะ
ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะต่อ เนื่องจากที่คุณทัศนัยเล่าไปนะคะ อืม ครับ
ทั้งสองแก๊งเนี่ยน่าตกใจมากมีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วย
ชายตบชายชายชกชายหญิงตบหญิงนะคะ
แล้วหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ค่ะจัดหนักให้นะคะนี่จัดหนัก
แก๊งถอยไล่ชกแพทย์หญิงในโรงพยาบาลอารวาสห้องฉุกเฉิน
ลากคอแล้วสิบเอ็ดคนนะคะหนีอีกเจ็ดคุณผู้ชม
แก๊งอันทภาณ สองสี่เก้าเก้า คิดว่าจะหมดไปแล้ว สองพันยี่สิบ ก็ยังมีแก๊งอันธพาลอยู่นะคะ
ทีนี้เรามาไล่เลี่ยงกันหน่อยค่ะว่าที่ตำรวจจับกลุ่มได้แล้ว สิบเอ็ด คน
มีใครอย่างไรกันบ้างแต่สามในสิบเอ็ดเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นตัวจี๊ดตัวแสบเลยนะคะ
คนที่ไปต่อยหมอคนที่ไปต่อยเจ้าหน้าที่อะล่ะค่ะนี่คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
จับกุมได้แล้วนะคะสิบเอ็ดคนเนี่ยคือตามคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้หมดเลยนะคะ
คนที่บอกว่าเป็นตัวจี๊ดเสื้อเหลืองเมื่อสักครู่ในคลิปกล้องวงจรปิดคนแรกที่เข้าไปเปิดฉากต่อยคุณหมอหญิงนะคะ
แพทย์หญิงก็คือนายพานุวัฒน์หรือว่ากั๊กสุขแย้มคนนี้คุณผู้ชมต่อยหมอต่อยเจ้าหน้าที่ที่ห้องฉุกเฉิน
ส่วนอีกคนนึงก็ตัวจี๊ดเหมือนกันนะคะ
นายนิพนธ์หรือมินวังชมอายุยี่สิบสามปีเอง
นี่ก็ต่อยคุณหมอ นี่แหละค่ะตัวจี๊ดเนี่ยนะคะ คนต่อมาคือเนี่ยสองคนนี้นั่งคู่กัน
นายการหรือออมแสงชัยอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้ก่อเหตุต่อยเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล
ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแรกที่เข้าไปก่อเหตุ
คือโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องเล่าแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันคือแก๊งสองแก๊งแก๊งมหาวงกับแก๊งโรงเหล็ก
มหาวงเนี่ยเขาจะไปหาเรื่องโรงเหล็กบุกไปถึงในซอยโรงเหล็ก
หลังจากนั้นพลาดท่าหนึ่งในแก๊งสมาชิกของตนเองเนี่ย

ทีนี้ตอนที่เอานายคิวไปส่งโรงพยาบาลแรก
โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
นี่แหละจุดแรกที่ไปต่อยคุณหมอที่เป็นผู้หญิง
ทีนี้ก็เลยต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแยกเป็นสองกรณี
ก็คือกรณีแรกที่มีการทะเลาะวิวาดกันก่อนในซอยโรงเหล็กนะคะ
จุดนี้เนี่ยตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ชุนละมุนต่อสู้กันเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
อันนี้อย่างที่บอกไปเหตุเกิดขึ้นในซอยโรงเหล็ก
ส่วนนี้ค่ะคลิปที่เกิดในโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลหลัก
โรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
โรงพยาบาลที่สองคือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพลายนะคะ
ทั้งสองโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ตำรวจจากโรงพักสำโรงใต้แจ้งข้อกล่าวหาคือ
ร่วมกันบุกรุกสถานพยาบาลในยามวิการ
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บต่อร่างกายและจิตใจ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสืบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการแยกดำเนินคดีในแต่ละข้อหา
เพราะบางคนเอาเข้าจริงถ้าเกิดว่าดูตามคลิปเข้าไป
แต่ก็ไม่ได้ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายใครในนั้น
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ผู้บังคับการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

เดี๋ยวฟังเสียงผู้การจังหวัดสมุทรปราการหน่อยค่ะ
สำหรับสามเหตุนะครับก็ต้องต้องขอเรียนว่า
เราเราสอบสวนเพราะว่า
ในแต่ละเหตุเนี่ยมีตัวละครหลายคนนะครับ

เพราะฉะนั้นก็เรื่องการแจ้งข้อเก่าหา
เดี๋ยวอยู่ระหว่างสอบสวนว่าใครใครทำผิดในส่วนไหนนะครับ

มีปัญหากับคณะแพทย์เนี่ย
บางคนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไปเยี่ยมเพื่อน
แต่ว่ามีบางคนที่ไปก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องข้อหานี้ก็ต้องอยู่ที่ผลการสอบสวน
จากพยานหลักฐานว่าใครทำผิดตรงส่วนไหนก็จะดำเนินคดีครับ สำหรับ อืม

หลังจากนี้ก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อนะคะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าตามรายงานข่าวเนี่ย

แล้วก็โดนแจ้งข้อหาแตกต่างกันไปเนี่ยนะคะ

รุ่นพี่ของกลุ่มมหาวงเนี่ย

บอกว่ารุ่นน้องที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย

รู้เท่าไม่ถึงการและบันดาลโทษะ

ก็เลยโมโหก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้น
ฟังเสียงรุ่นพี่ของแก๊งมหาวงหน่อยค่ะ
คลิปนะพี่ก็คือน่าจะแบบเห็นมันร้องไห้อะไรอย่างนี้

เพราะน้องคนนี้เป็นเด็กที่ดีมาก

แต่คือว่าจะไปรับจะไปรับปริญญาแล้ว

คือเป็นเด็กที่ดีมากช่วยเหลือทุกคนใครเป็น

ขนาดว่าเขาเสียคนทั้งตลาดมาหมดเลยนะพี่

เขารู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็เขาจะบันดาลโทษะพี่
คือเด็กมันดีจริงๆอะแล้วเขาแบบว่า

แต่เขาก็ผิดในส่วนที่เขาอารมณ์ร้อนไป

ต้องรับโทษกันไป ทีนี้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าสองแก๊งเนี่ยที่เขากลายเป็นอริต่อกันเนี่ยมันมีเรื่องของการขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับยาเสพติดมาเกี่ยวข้องครับ
ล่าสุดรุ่นพี่คนนี้นายนาทีธรคนนี้ยืนยันเลยนะคะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยนะที่สองกลุ่มเนี่ยเขาเขม่นกันไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นะคะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและที่สำคัญน้องที่เสียชีวิตคือนายคิวเนี่ยเป็นเด็กดีขยันทำมาหากินขายผักขายพระเรียนจบปริญญาตรีอย่างที่เขาเล่าไป ส่วนช่วงที่ไปก่อเหตุที่ อืม อืม
ยาบาลเนี่ยคือก็พยายามเข้าไปห้ามแล้ว พยายามเข้าไปห้ามแล้ว ค่ะ อืมเหรอฮะ นะฮะแต่ประเด็นเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันมีน้องผู้หญิงที่อยู่ฝั่งซอยโรงเหล็กอะ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวาน ว่าสาเหตุที่ไปตีกันเนี่ยเพราะว่าเด็กมหาวงเนี่ยจะไปส่งยาในซอยโรงเหล็ก แล้วก็มีการทะลงทะเลาะกัน มาบอกว่าอย่ามาส่งอย่ามายุ่งเกี่ยวกับในซอยนี้อย่ามา ส่งยงส่เออ ค่ะ อืมค่ะ เออ อย่ามาข้ามถิ่นกัน เอองยาอะอย่ามาข้ามถิ่นกันก็ เลยเถียงกันทะเลาะกันกลายเป็นเหตุการณ์แทงกันก็ไม่รู้ว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันคือจำนวน

ราวที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะคำพูดของกลุ่มวัยรุ่นมหาวงที่บอกว่าคุณหมอรักษาช้า พลอากาศโทนายแพทย์ชูพันธ์ชาญสมรผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิภารามชัยประการนะคะเปิดเผยแบบนี้ค่ะหลังจากที่ได้รับตัวผู้บาดเจ็บ รักษาเข้ามารักษาเนี่ยตอนแรกตรวจสอบอาการเลยถูกแทงที่หน้าอกพอมาถึงโรงพยาบาลพบว่าผู้ป่วยไม่สามารถวัดชีพจรได้แล้วมีเลือดออกในช่องอก
ทำการรักษาด้วยการเจาะปอดระบายเลือดออกมาจากนั้นค่ะแพทย์ออกไปคุยรายละเอียดอาการกับญาติที่มาที่ไปอย่างไรจะรักษาอย่างไรก็ต้องคุยกับญาติด้วยนะคะช่วงเวลานั้นแหละค่ะกลุ่มเพื่อนซึ่งก็คือกลุ่มมหาวงเดินเข้ามาเลยค่ะ คนเสื้อเหลืองนะเดินเข้ามาเดี๋ยวจะเดินเข้ามาละ เดินเข้ามาพูดเสียงดังเลยไหนใครบอกว่าเพื่อนกูตายตั้งแต่จุดเกิดเหตุคุณหมอที่รักษา

คุณผอ.โรงพยาบาลได้อธิบายไว้ นอกจากนี้ผอ.ครับโรงพยาบาลอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์เบื้องต้นแบบนี้ค่ะบอกว่ารับตัวผู้บาดเจ็บมารักษาตัวช่วงประมาณหนึ่งทุ่มตรงจากนั้นรักษาทันทีค่ะรักษาเรื่อยมาจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีก็คือสองทุ่มยี่สิบเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายผู้บาดเจ็บเสียชีวิตในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี่คือไทม์ไลน์ของการรักษาเกี่ยวกับเรื่อง
ของการรักษาไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่อย่างใดรับตัวมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งรักษาเรื่อยมาจนถึงสองทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ สำหรับที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์และทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะคะแต่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระบุว่าก็เตรียมแหละกล้องวงจรปิดมันมีทุกมุมเลยมีทั่วเลยจะเอาหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อ

โรงพยาบาลนี้นะ แล้วก็ชกใส่หมอเลย นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย คนก็พยายามห้ามในขณะที่ทีมกำลังพยายามจะยังดูคนไข้อยู่ นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ เอ่อทาง ทางญาติก็ยังไม่ยอมรับว่าผู้ป่วยเสียแล้วด้วยนะครับ
นี่คือการแถลงข่าวนะคะของผอโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการ
แต่อีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
ก็คือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
โรงพยาบาลนี้ได้รับความเสียหายเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นมหาวงเนี่ย
เขาตามไปตามไปทำร้ายร่างกาย
กลุ่มคู่อริก็คือกลุ่มซอยโรงเหล็ก
ซึ่งสองคนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แต่ก็มีกลุ่มเพื่อนคนอื่นไงซึ่งรออยู่ด้านนอก
เขาก็เข้าไปนอกจากทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ
เขาไปสร้างความเสียหายให้กับโรงพยาบาลตามคลิปกล้องวงจรปิด
เก้าอี้อะนะ เออและสร้างความเสียหายให้กับโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะเพราะ
ขออภัยค่ะผู้ช่วยผอโรงพยาบาลก็คือนาย
รังสีธีรศิลป์ระบุว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยหมายถึงพวกกลุ่มคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ

พยายามจะเข้ามาทำร้ายคู่อริที่ได้รับบาดเจ็บอยู่แล้ว
และกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แต่หมอและพยาบาลพยายามอย่างเต็มที่
ในการปกป้องคนไข้คนอื่นด้วย
ถือเป็นการทำหน้าที่อย่างกล้าหาร
ทางโรงพยาบาลขอชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว
และขณะเดียวกันขอประนามกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย

ที่ห้องฉุกเฉินมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นคุณป้า
อายุมากพอสมควรนะเป็นหอบหืดมานะครับ

เกิดคุณป้าท่านเนี่ยมีอาการหนักขึ้นนะครับ
ก็คงจะนึกนึกนึกไม่ถึงว่าว่าจะแย่ลงขนาดไหนนะครับ
ก็ต้องชื่นชมน้องพยาบาลท่านนั้นนะครับ
ได้เข็นคนไข้หลบ ออกจากเหตุการณ์

ก็จริงๆผมก็อยากให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นอีกเลยนะครับ
ไม่ว่าโรงพยาบาลไหนก็ตามไปโรงพยาบาลผมหรือที่ไหนก็ตามนะครับ นี่เห็นไหมคะผู้ช่วยผอบอกว่าช่วงที่กลุ่มนี้เขาเข้าไปก่อเหตุมีคุณป้าท่านหนึ่งอาการหนักอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะไม่เห็นใจใครเลยอะ ไม่เห็นใจเจ้าหน้าที่ไม่เห็นใจคนป่วยคนอื่นๆเลยนะคะเอาอย่างไรก็ตามนั่นน่ะสิ
ผู้บริหารโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าเนี่ยบอกว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกับที่โรงพยาบาล
วิภารามชัยประการ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมคงอยากจะฟังจากปากของในกั๊กที่เข้าไปชกคุณหมอผู้หญิงอะ เออว่าทำทำไมจะไปต่อยคุณหมอทำไม เสื้อเหลืองใช่ไหม
วันที่มาที่จับได้คือใส่เสื้อดำ
คนที่สะพายกระเป๋าเนี่ยคือในกั๊กนะฮะ

ก็ถามว่าพูดมาสิจะไปต่อยคุณหมอทำไม
เขาก็สารภาพว่าเขานี่แหละเป็นคนเดินไปต่อยคุณหมอ
ในห้องฉุกเฉินแล้วคุณหมอผู้หญิงนั้นล้มไปกองกับพื้น
กั๊กบอกว่าคือการก่อเหตุเขาก่อเหตุจริง
เพราะเขาโมโหพอเขาโมโหเนี่ยเขาโมโหเพราะว่าเพื่อนเขาตาย
เขาก็เดินเข้าไปไหนคนไหนคนไหนเป็นคนบอกว่าเพื่อนผมตายตั้งแต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาล

คุณหมอหญิงก็พูดขึ้นมาว่าหมอเองค่ะ

นี่ไงเสื้อเหลืองนี่นะ อ่านี่เขาตะโกนถามก่อน
เขาก็เลยโมโหก็เลยชกไปที่หน้าคุณหมอจนล้มลงไปหนึ่งครั้ง
จากนั้นมีบุรุษพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สักคน
ผู้ชายเข้ามาช่วยคุณหมอก็ต่อยนายพานุวัฒน์กลับไป
ทำให้น้องชายของเขาที่มาด้วยชื่อว่านายนิพนธ์หรือว่านายมินไปช่วย
ก็ชกสวนไปยังบุรุษพยาบาลคนนั้นนะ
ก่อนที่ญาติของในคิวที่เข้าไปดูการช่วยชีวิตของในคิวอยู่เนี่ย
จะเข้าไปห้ามและยกมือขอขอโทษ
ยกมือยกไม้ขอโทษคุณหมอเนี่ยขอโทษด้วยนะ
มีผู้หญิงผู้ชายที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิต
มาขอโทษแทนแล้วก็มาห้ามมาแยกย้ายกันไป
แล้วก็พากันออกไปจากห้องฉุกเฉินนะฮะ
นายมินยอมรับเขาเนี่ยแหละเป็นคนต่อยบุรุษพยาบาล
เพราะเห็นว่ามีการเข้ามาช่วยคุณหมอในการต่อยพี่ชายเขา
ไปฟังจากปากของในกั๊กหน่อยครับ
ครับ ก็ เขา ต่อยพี่ผมไงพี่ผมก็เลยต่อยเขา หมอผู้ชายเกี่ยวด้วย หมอผู้ชาย ต่อยผม แต่เราไม่ใช่ไม่ใช่อาสาใช่ไหมคือตกลงไอ้หมออาสา ไหม ผมไม่ทราบเหมือนกันไม่ว่าเป็นหมอหรือว่าเป็นอาสา คือมันมั่ว ใส่ชุดอะใส่ชุดไม่ได้ใส่ กลมอะไม่ใช่ใส่ไม่ได้ชุดหมอ ใส่เสื้อใส่เสื้อสีขาวปะ คือไม่แน่ใจครับพี่ว่าเป็นอาสาหรือว่าเป็นหมอหรือเป็นกู้ภัยเลย นั่นแหละฮะทั้งหมดทั้งมวลคุณก็ไม่ควรจะกระทำพฤติกรรมแบบนี้

เพราะบุคคลเหล่านั้นกำลังช่วยชีวิตเพื่อนคุณอยู่

แล้วคุณไปทำอย่างนี้แล้วคุณจะรอดไหมล่ะ

ใช่ค่ะแล้วข่าวแบบนี้อันธพาลเข้าไป นะครับ
ทะเลาะวิวาดกันในโรงพยาบาลเราเห็นบ่อยครั้ง
นะช่วงหลังนำเสนอข่าวกันบ่อยคุณผู้ชม
ทีนี้ก็มาตั้งหลักวิธีคิดทำยังไงดี
เพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น

เขามีการเอาโรงพักไปไว้ในโรงพยาบาล
ไอเดียดีนะคะเป็นการป้องปรามเพราะอะไรถึงต้องทำแบบนี้
ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูข้อมูลตั้งแต่ปีที่แล้ว
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแห่งนี้นี่นะคุณ
นี่ไงสถานีตำรวจชุมชนโรงพยาบาลอุดรธานี
ก็ดีเหมือนกัน คือโรงพักในโรงพยาบาล คือที่เขาต้องทำแบบนี้
เพราะย้อนกลับไปดูข้อมูลเมื่อปีที่แล้ว
เดือนคุณเชื่อไหมว่าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย
อันทภาณเข้ามาทะเลาวิวาสกันหกครั้ง
แต่ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแต่เขามากันบ่อยใช่ไหม
เดือนใช่ค่ะสองเดือนหกครั้งเฉลี่ยเดือนละสามครั้ง
เยอะไหมเยอะมากครั้งเดียวก็มากเกินพอแล้วค่ะ
นี่นะคะทีนี้วิธีการของตำรวจที่
สถานีตำรวจชุมชนโรงพักอุดรธานีเนี่ยเขาทำยังไง
ในช่วงกลางคืนเนี่ยเป็นประจำโดยเฉพาะช่วงเทศกาล
พอปิดแล้วก็กินเหล้าเมาแล้วก็มาหาเรื่องกัน
ช่วงนี้ก็จะมีตำรวจคอยตรวจคอยดูนะคะ
แล้วเขาตรวจเป็นจุดนะตั้งแต่ประตูทางเข้าจุดรอคอยญาติจุดคัดกรอง
มาถึงตรงนี้แหละค่ะหน้าทางเข้าห้อง อี อาร์ นะห้องฉุกเฉินนะคะนี่แหละ
ทีนี้ถามว่าได้ผลไหมอะ ได้ผลเป็นอย่างมากเลยคุณเชื่อไหม
หลังจากที่มีโรงพักในโรงพยาบาลแบบนี้
ไม่เคยมีกลุ่มวัยรุ่นมาตีกันในโรงพยาบาลอีกเลยก็เป็นไอเดียดีนะคะ
เผื่อโรงพยาบาลอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็ต้องขอบคุณด้วย
อย่าไปตีกันอย่าไปวุ่นวายในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเลยมันไม่เหมาะอยู่แล้ว

เอาดูการดำเนินการของตำรวจต่อไปนะคะ
จำคุกกี่ปีใช้คำว่ากี่ปีเลยไม่อยากให้เป็นเดือนแล้ว
กี่ปีหรือว่าปรับกี่บาทก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ